วันนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นวันอาสานหบูชาค่ะ
พุทธศาสนิกชนหลายคนก็เดินทางไปทำบุญตักบาทกันที่วัดนะคะ
รวมไปถึงคนในวงการบันเทิงของเราก็เหมือนกันใช่แล้ว
หนึ่งในนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนคุณผู้ชมค่ะนางเอกสาวเรื่องราวดีแพนเค้กเขมมะนิดค่ะ
งานนี้เธอขอควงแขนคุณแม่หน่อยค่ะ
ไปร่วมถวายเทียนแล้วก็เวียนเทียน
เนื่องในวันอาสานหาและวันเข้าพรรษาค่ะ
ถือเลิกวันพระใหญ่เข้าวัดทำบุญค่ะ
สำหรับนางเอกสาวเรื่องราวดีๆแพนเค้กเขมมะนิด

พร้อมญาติสนิทไปถวายสังขทานและเทียนพรรษา
พร้อมร่วมพิธีเวียนเทียนที่วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก
เนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา
โดยมีพระพรพลปสันโนเลขานุการเจ้าอาวาส
เป็นผู้นำเวียนเทียนและให้ศีลให้พร
ซึ่งแพนเค้กเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐว่า

ที่ได้ปฏิบัติตามหน้าที่ของพุทธศาสนิกชน
พร้อมเชิญชวนให้ชาวพุทธทุกคนเข้าวัดทำบุญ
เพื่อส่งเสริมสถาบันศาสนาอีกด้วยค่ะ
เป็นโอกาสที่ดีมากค่ะวันนี้ก็ได้มาร่วมบุญกันนะคะ

แล้วก็พรุ่งนี้จะเป็นวันเข้าพรรษาด้วย
วันนี้มีเรียกว่าชาวพุทธมาร่วมบุญที่นี่เยอะมากค่ะ

ก็ทุกครั้งที่ไปทำบุญกันก็ไม่เคยพลาด
เรียกว่าเชิญชวนดีกว่านะคะพุทธศาสนิกชนชาวไทยทุกคนค่ะ
ให้ได้มาร่วมกันเข้าวัดทำบุญนะคะ
ก็จริงแล้วคงไม่ใช่ต้องเป็นวันสำคัญต่าง
แต่ทุกวันที่เราอยากจะเข้ามาทำบุญที่นี่ก็สามารถมาได้

ก็อนุโมทนาบุญกับทุกคนด้วยนะคะ
อนุโมทนาบุญกันด้วยนะคะทุกคน
โอ้โหสวยจริงนะคะคุณแพนเค้ก
สวยทั้งร่างกายภายนอกแล้วก็ภาย
บอกว่าจากภายในออกสู่ภายนอกจริง